ใช่ค่ะโอ้ยหลายคนก็รออยู่ว่าเอ๊ะเรื่องหุ้นสื่อเนี่ยนะ
ครับ มีใครบงการล้มคุณพิธาอยู่เบื้องหลังไหม
อ่าฮะ อยากรู้ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา
ขีดเส้นใต้กันเรื่องนี้นะคะกับอาจารย์สุภาพ
ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับผมตั้งใจว่า
จะไม่ชวนท่านผู้ชมเวียนหัวกับเรื่องหุ้นไอทีวีแล้ว ค่ะ
เพราะว่าได้บอกว่ามันมีความเห็นที่แตกต่างแล้วก็วนไปวนมา
แล้วก็จะวนไปวนมาอยู่อย่างนี้จนกว่าเรื่องจะถึงศาล
นานแค่ไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าเป็นการฟ้องศาลอาญา
กรกตก็ต้องตั้งคณะกรรมการสืบสวนเพื่อยื่นฟ้องคุณพิธาตามมาตราหนึ่งห้า
เมื่อคณะกรรมการสอบสวนสอบแล้วเห็นควรสั่งฟ้อง
ก็เสนอเรื่องไปถึงกรกต กรกตพิจารณาแล้วเห็นด้วยกับคณะกรรมการ
ว่าสมควรฟ้องเอาล่ะทีนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนตามปกติ
คือนำสำนวนสองฟ้องส่งอายการ อายการก็จะพิจารณาฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ถ้าสั่งฟ้องก็ส่งสารศาลจะพินาเร็วช้าแค่ไหน ก็แล้วแต่สารท่าน
ฉะนั้นเมื่อสารตัดสินแล้วถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พอใจก็ยื่นอุทธรณ์ดีกาต่อ
สภาชุดนี้จะหมดอายุครบเทอมไปก่อน
หรือถ้าคุณพิธาได้เป็นนายกก็คงได้เป็นครบเทอมไปก่อน
ฉะนั้นผมคิดว่าระยะช่วงจากนี้จนกว่าคดีจะถึงศาล
ก็ควรจะปล่อยให้เรื่อง รอขั้นตอน
แต่ว่าพอมาเช้าวันนี้ไม่พูดไม่ได้แล้วอย่างที่คุณน้ำแข็งบอก
เพราะว่ามันมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเรื่องใหญ่ก็คือ
เงื่อนไขสำคัญที่จะนำไปสู่การต่อสู้กันคือ
ไอทีวียังเป็นสื่ออยู่ไหม เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนของข่าววันนี้
เพราะถ้าปรากฏว่าไอทีวียังดำเนินการเป็นสื่ออยู่ ผลของการพิจารณาคดีก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
แล้วถ้าปรากฏว่าไอทีวีไม่ได้เป็นสื่อแล้ว
ไม่ได้ดำเนินกิจการเป็นสื่อแล้ว การพิจารณาคดีก็จะมีผลไปอีกแบบหนึ่ง
เมื่อวานเราจึงเห็นภาพ คุณชัยธวัฒน์ตุลานนท์
ปักหลักยืนแถลง ในฐานะเลขาธิการพรรคก้าวไกล เป็นประเด็นร้อน ที่แถลงยาวและคนก็ฟัง
สรุปก็คือว่าเขาบอกว่ามีคนจัดฉาก
สร้างหลักฐานให้เห็นว่าไอทีวียังเป็นสื่ออยู่ เพื่อจะเอาไปมัดคุณพิธา

นี่ ฉะนั้น พอแถลงอย่างนี้เช้าวันนี้ก็ได้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์
เล่นเป็นข่าวใหญ่กันหมดเลยครับ เช่นไทยรัฐบอกว่าก้าวไกลฟาดมีตัวใหญ่
บงการแก้รายงานไอทีวี เอกสารขัดกับคลิปประชุม บางฉบับบอกว่าก้าวไกลเดือดจัดฉากปลุกผีไอทีวี

จับพิรุษคลิปเสียงกับบันทึกการประชุมไม่ตรงกันนี่
มันประหลาดตรงนี้ครับ มันประหลาดตรงที่ว่าทำกันยังไงล่ะ
บันทึกรายงานการประชุม กับคลิปเสียงรายงานการประชุมไม่ตรงกัน
เอาดูรายละเอียดตรงนี้เป็นประกอบหน่อย คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
คนคนหนึ่งชื่อพานุวัฒน์ขวัญยืน เขาเป็นผู้ถือหุ้นไอทีวี
ได้ลุกขึ้นถามนายพานุวัฒน์ลุกขึ้นถามในที่ประชุม ถามเพื่อให้ได้คำตอบที่ต้องการว่า
บริษัทไอทีวียังดำเนินการเป็นสื่อมวลชนอยู่หรือเปล่า

ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการบริษัทไอทีวี

ตอนนี้ไอทีวีไม่มีการดำเนินการกิจการสื่อแล้ว
ภายหลังเนี่ยมันกลับมีการระบุในรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นว่า คำตอบคือ
มันไปกันคนละทางกันนี่ ก็เลยทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์
ว่าหุ้นบริษัทดังกล่าวเป็นกิจการสื่อมวลชนหรือไม่ ซึ่งมันจะส่งผลต่อคุณสมบัติ
การเป็นผู้สมัครสอสอตามรัฐมนูลมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม มาตรา หนึ่งห้า
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอหรือไม่ เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อนชาขึ้นมา
ซึ่งตรงนี้คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน บอกเมื่อวานว่ามีตัวใหญ่บงการ
มีตัวใหญ่บงการบงการให้มีบันทึกในรายงานการประชุมว่า
ปัจจุบันไอทีวียังดำเนินกิจการสื่ออยู่ ทั้งทั้งที่ในคลิปเสียง
ที่บันทึกไว้เนี่ย คุณคิมที่เป็นประธานเนี่ย
ตอบชัดว่าตอนนี้ไอทีวีไม่มีการดำเนินการกิจการสื่อแล้ว
ตรงนี้ที่คุณชัยธวัฒน์ข้องใจว่านี่
เป็นการแก้เอกสารการภายหลัง เพื่อหวังสกัดคุณพิธาหรือเปล่า
ฉะนั้นคำถามตามมาใครเกี่ยวข้องใครวางแผน
ใครบงการให้บันทึกการประชุมปรากฏออกมาจากท่านประธาน
ที่ประชุมว่าไอทีวียังเป็นสื่ออยู่ ทั้งทั้งที่ในคลิปเสียงบอกว่า
ไม่ดำเนินไม่ได้ดำเนินการเป็นสื่อแล้ว เรื่องใหญ่มันอยู่ตรงนี้ครับ
ฉะนั้นระยะที่ยังรอหาคำตอบ บริษัทอินทัชโฮลดิ้งจำกัด
ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของบริษัทไอทีวี ก็ร้อนรน
ก็ออกคำสั่งชี้แจงทันควันทันที แจ้งไปที่ตลาดหลักทรัพย์
สรุปคือเขาจะตรวจสอบเรื่องนี้
เขาบอกว่าอย่างนี้ทางบริษัทได้รับทราบข้อมูล
และได้ให้ทางคณะกรรมการและฝ่ายจัดการของไอทีวี
ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้น
และหากมีประเด็นใดที่จะต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริง
ทางไอทีวีจะดำเนินการให้เร็วที่สุด
เพื่อให้มีความโปร่งใสเป็นไปตามหลักธรรมภิบาลและกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง
คนที่ออกมาแถลงชี้แจงคือคุณคิมสิริทวีชัย
เขาเป็นกรรมการอำนวยการบริษัทอินทัสโฮนดิ้งจำกัด
ชี้แจงว่าได้สั่งการให้คนที่เป็นประธานการประชุมวันนั้น

ฉะนั้นพูดภาษาชาวบ้านก็คือคุณคิมในฐานะประธานบริษัทอินทัส
สั่งให้คุณคิมในฐานะประธานประชุมบริษัทไอทีวี

เจอเข้าอย่างนี้คุณชัยธวัฒน์ก็มึนตึก
แล้วประกาศว่า พักเก้าไกลขอยืนยันกับประชาชนว่า
จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องรักษาเสียงของประชาชน
ผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศในระบอบประชาธิปไตยให้ได้
แม้จะมีความพยายามจากบุคคลบางกลุ่ม
ที่ต้องการจะใช้ประเด็นหุ้นไอทีวีเพื่อส่งให้สารรัฐมนูล
สั่งให้หัวหน้าพักเก้าไกลหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอ
ก่อนที่จะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ฟังแล้วงงไหมครับ ใครเล่นอะไรอยู่กับใครครับเนี่ย
ใครเล่นอะไรอยู่กับใคร มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติมาก
คุณนิกก็อยู่ในที่ประชุมเป็นประธานที่ประชุม
เอกสารกับคลิปที่ออกมาไม่ตรงกัน
คุณคิมจะต้องแสดงความรับผิดชอบให้ปรากฏ ว่าที่ท่านตอบคำถามเนี่ย
ท่านตอบว่ายังไง ท่านตอบว่าไอทีวียังถือหุ้น
ยังเป็นดำเนินกิจการสื่อ
อยู่หรือเปล่าหรือไม่ได้ดำเนินการแล้ว
เพราะคำตอบนี้มันจะพันไปถึงการพิจารณาคดี
ว่าไอทีวีเป็นสื่อหรือไม่เป็นสื่อ
จากวันนี้ไปเรื่องนี้จะต้องทำความจริงให้ปรากฏ
ประเทศเรามันจะมามุบมิบมุบมิบอะไรกันง่ายแบบนี้
ปล่อยให้บันทึกการประชุม
ระหว่างคลิปเสียงกับลายลักษณอักษรออกมาคนละทิศคนละทาง
แล้วมันโยงไปถึงเรื่อง อนาคตของคนที่จะได้เป็นหรือไม่เป็น
นายกรัฐมนตรี ฉะนั้นผมคิดว่า เรื่องนี้
หนังเรื่องยาวไม่จบหรอกครับคนที่จะสั่งการให้ทำอย่างนี้กันได้
ต้องไม่ธรรมดานี่คือเรื่องที่จะต้องติดตามกันต่อไปครับ